ครอบครัวของอดีตผู้กำกับโจ้
และประพฤติมิชชอบกลาง ขอถอนอุทธรณคดีครับ
ขอถอนอุทธรณคดี แม่บอกว่าลูกชายเนี่ย
เสียใจนะฮะ ขอน้อมรับโทษจำคุกตลอดชีวิตครับ
นางจันทาอุทธนผลครับแม่ของพันตำรวจเอกธิติสันอุทธนผลนะครับ
อดีตภูมิกับโจ้ไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ขอให้ศาลออกหมายจำคุกฮะ ออกหมายจำคุกหลังจากที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาประหารชีวิต
อดีตผู้กำกับโจ้ในคดีคลุมถุงดำทรมานผู้ต้องหายาเสพติดเสียชีวิตคาโรงพัก
แล้วก็สารได้ลดโทษให้อดีตภูมิกับโจ้เหลือจำคุกตลอดชีวิตเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา
โน่นละฮะ นางจันทาบอกทั้งน้ำตาครับบอกว่าลูกชายสำนึกผิดแล้ว รู้สึกเสียใจอย่างมากที่ขาดความรอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต จะขอน้อมรับโทษตามที่ศาลพิจารณามาครับ
แล้วก็ไม่ประสงค์จะต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาอีกต่อไป โดยให้โทษเป็นไปตามที่ศาลท่านพิพากษาไว้
ขณะที่นางธนัญญาอุทธนผลนะฮะน้องสาวของอดีตภูมิกับโจ้ระบุว่า
พี่ชายต้องการจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำไปจึงขอรับโทษและจะจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ตามที่ได้มีการตกลงกันไว้นะครับ
คุณผู้ชมครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อยสี่สิบห้า วรรคสอง
บรรยัติไว้ในศาลชั้นต้นต้องส่งสำนวนคดีที่พิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิต
หรือจำคุกตลอดชีวิตขึ้นสารอุทธรณ์เพราะคดียังไม่ถึงที่สุด
เว้นแต่ศาลอุทธรณ์จะพิพากษายืนฮะนะครับอันนี้เป็นข้อกฎหมาย
ทีมข่าวนะครับไปที่บ้านของเรืออากาศตรีจักริดกลั่นดีและนางจันจิราธนพัฒน์นะครับ
พ่อแม่ของนายจีรพงศ์ธนพัฒน์หรือว่ามาวินนะครับ
ที่ถูกอดีตภูมิกับโจ้ใช้ถุงดำคลุมจนเสียชีวิตนะครับ
ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งอยู่ระหว่างเตรียมทำบุญครบรอบหนึ่งปีให้กับลูกชาย
วันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ แม่ของนายมาวินนะครับบอกว่าไม่เชื่อนะฮะแต่ถ้าเป็นไปตามข่าวก็ถือเป็นเรื่องดีส่วนผลต่างๆที่จะตามมาก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมทุกวันนี้คิดถึงลูกดูรูปน้ำตายังไหลอยู่ครับ
เวรรับกรรมของเขาไปอะค่ะถ้าเป็นไปตามข่าวก็ ก็โอเคอะค่ะ อนุโมทนา อนุโมทนาด้วย มาดูปฏิกิริยาของทนายตั้มครับ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
โพสต์ข้อความแบบนี้นะผมอ่านตามเลยนะ
ผมไม่เชื่อว่าผู้กำกับโจ้จะสำนึกผิดจริง
เพราะเดือนก่อนยังขู่อาฆาตผมจากในเรือนจำอยู่เลย
ที่ผู้กำกับโจ้ไม่อุทธรณ์เพราะต้องการให้คดีถึงที่สุด
เพื่อเข้าหลักเกณฑ์ได้รับอภัยโทษหรือเปล่า
หวังจะติดคุกสัก ห้าถึงเจ็ด ปีก็ออกมาล้านลาได้แล้ว
อันนี้ทนายตั้มเป็นคนโพสต์นะครับ

โดยเปิดข้อความแชทไลน์ยืนยันว่าถูกอดีตภูมิกับโจ้
ฝากข้อความผ่านบุคคลที่สามมาขู่
โดยอ้างว่าที่ต้องติดคุกก็เพราะทนายตั้ม
เป็นคนแฉคลิปกล้องวงจรปิด
จึงอยากฝากถึงอดีตภูมิกับโจ้ว่า
อยู่ในเรือนจำให้ศึกษาธรรมะให้มากๆครับ
โกรธแค้นนะครับเขาบอกว่าที่เขาติดคุกก็เพราะผมมาเปิดคลิป
อยู่ข้างในนะครับก็ให้ศึกษาธรรมะ
แล้วก็รู้ว่าการกระทำของตัวเองมันผิดจริงหรือเปล่า

จะได้ไม่ต้องมาโกรธแค้นคนข้างนอก